ไปดูที่วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรกันบ้างนะครับ
มีการจัดตั้งศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนแบบถาวร
บริการประชาชนในพื้นที่ซ่อมเครื่องมือเครื่องจักร
หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าในครัวเรือนฟรีไม่คิดเงินครับ
นายธานีธัญญาโภษผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร
เป็นประธานพิธีเปิดศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน
ฟิกิตเซนเตอร์แบบถาวรประจำจังหวัด
โดยมีนายสุภาพมณีรัฐประธานคณะกรรมการอาชีวศึกษากำแพงเพชร
นายมนูคุ้มกล่ำผู้มนวยการวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร
คณะครูอาจารย์นักศึกษาร่วมพิธีเปิดครับ
นายมนูเปิดเผยว่าวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร
จัดตั้งศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน นี้ ตาม นโยบายของ รัฐบาลดิฉันผู้อำนวยการ วิทยาลัย เทคนิค กำแพงเพชร
ตามโครงการขยายโอกาสการศึกษาวิชาชีพ
และพัฒนาทักษะวิชาชีพเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงาน
และเป็นศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนแบบถาวรประจำจังหวัด
เพื่อบริการประชาชนในพื้นที่ครับ
ดูแลรักษาและซ่อมบำรุงเครื่องมือทางการเกษตร
ยานพาหนะอุปกรณ์การประกอบอาชีพเครื่องใช้ในครัวเรือน
อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างทักษะให้นักเรียนนักศึกษาได้ปฏิบัติงานจริง
และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อชุมชน
เป็นการเสริมสร้างทักษะให้นักเรียนนักศึกษาได้ปฏิบัติงานจริง
เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงาน
ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนอาชีวศึกษาจังหวัดกำแพงเพชร
เปิดบริการภายในวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรเว้นวันหยุดราชการนะครับ
โดยไม่เสียค่าบริการครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานอีกครับว่าในพิธีเปิดทุกคนได้ชมรถบังคับติดกล้อง
ใช้สำรวจยามมีเหตุเช่นตึกถล่มพร้อมชมเตียงผู้ป่วยแบบปรับได้
เพื่อความสะดวกในการรักษาของแพทย์พยาบาลครับ